เขาบอกเขาจะทำความดีเพื่อจะลดโทษลงมาเรื่อยๆแล้วก็ ย้ายกลับมาอยู่เรือนจำที่บ้านนะคะ

คะ คือหมายที่